ยกหูหาพี่โดมปกรณ์ลำกันใหญ่เลย
คือมันมีกรณีที่เจ้าของร้านที่เป็นผับแห่งหนึ่ง
เขามาโพสต์ออกเฟซบุ๊คของตัวเองว่าเขาติดโควิดสิบเก้า
นี่คุณโดมโอบไหล่เลย คือยืนใกล้ชิดสนิทกันหน้ากงหน้ากากอะไรก็ไม่ได้ใส่
แล้ววันที่โพสต์ภาพนี้คือวันที่สามสิบธันวาคม
อยู่ในช่วงระยะเวลาไทม์ไลน์ที่เขาบอกว่าเขาติดโควิดสิบเก้า
แล้วหลายคนบอกอ้าวแล้วอย่างนี้พี่โดมยังไงอะ

แต่เล่าเรื่องของเจ้าของร้านคนนี้ให้ฟังก่อน

ที่เขาต้องออกมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กเองเนี่ยเพราะกลัวว่าสบคจะแถลงช้าแล้ว
เรื่องจะบานปลายเขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าติดมาจากใคร
แต่เอาเป็นว่าใครที่มาร้านของผมตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวา
คุณไปสังเกตตัวเองแล้วกักตัวเลยนะเพราะพนักงานร้านของผมทุกคน
กักตัวแล้วสิบสี่วันคุณปั๊มเขาให้รายละเอียดไปด้วยนะคะว่า
เขาเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนไตมาต้องทานยากดภูมิไว้ไม่มีภูมิคุ้มกัน
ทำให้เขาน่าจะติดเชื้อได้ง่ายแต่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้ว
อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวด้วยแล้วก็อย่างที่บอก
พอย้อนกลับไปดูในเฟซบุ๊คของคุณบั๊มอะค่ะสามสิบธันวาคม
เพิ่งจะกี่วันเองอะสามสี่วันที่ผ่านมาใช่ไหมโพสต์ภาพเนี้ยคู่กับคุณโดมปกรณ์ลำอะค่ะ
หลายคนบอกว้ายตายแล้วพี่โดมแล้วนี่พี่โดมจะติดกับเขาไหมอะไรยังไง
ใช่คนเป็นห่วงคุณโดมค่ะ ใช่พี่แจ๊กกะลีนค่ะไลน์หาพี่โดมเลย
โดมเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่าก็ไปสอบถามคุณโดมนะคะ
คุณโดมบอกว่าโอ้โหพี่ภาพนี้เก่ามากแล้วเก่ามากแล้วจริงสังเกตได้เลยจากสีผมของผม
ทรงผมคือไม่เหมือนกันเลย เพราะตอนนี้ผมพี่โดมเนี่ยจะเป็นสีออกขาวเทาๆแล้วก็ตัดข้างๆเกรียนๆนะคะ
โนมบอกอุ้ยภาพนี้ภาพเก่าแล้วผมเคยไปเล่นที่ร้องเพลงที่ผับแห่งเนี้ยเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ภาพซ้ายนี่คือภาพปัจจุบันของพี่โดมเนี่ยผมปัจจุบันพี่โดมเป็นแบบนี้ส่วนภาพขวาที่เขาโพสต์เนี่ยเป็นยังเป็นผมสีแดงอยู่เลย
พี่หนุ่มบอกโอ้โหนั่นคือสองปีที่แล้วอะปีหกหนึ่งอะตอนนั้นผมยังไม่เปลี่ยนสีผมยังไม่ได้แต่งงานเลยด้วยซ้ำ
โดมบอกว่างงเหมือนกันตื่นเช้ามาคนโทรมาเยอะมากไลน์มาถามเยอะมากโชคดีมากผู้จัดการรอบคอบ
จดบันทึกวันเวลาแล้วก็ถ่ายรูปงานทุกงานเก็บไว้เป็นหลักฐานตลอดเลย
ก็เลยสามารถเอามายืนยันได้ว่ามันเป็นภาพเก่านะคะ
ตอนนี้พี่โดมบอกว่าพี่โดมอยู่กับน้องเมทัลเนาะแล้วก็ครอบครัวพักผ่อนกันอยู่
แต่พี่โดมบอกว่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่ทักมาหาที่แสดงความเป็นห่วง
แล้วก็ฝากให้คนไทยทุกคนเนี่ยตั้งกาดป้องกันโควิดดูแลตัวเองกันด้วย
นะคะเบื้องต้นก็คือพวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือกันนะคะ
มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทุกๆอย่างเนี่ยยังต้องปฏิบัติกันอย่างเข้มข้นนะคะ
ตัวเลขเกี่ยวกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เดี๋ยวเราจะขึ้นเอาไว้มุมจอตลอด
เพราะว่าเห็นตัวเลขล่าสุดวันนี้เพิ่มขึ้นสามร้อยกว่าคนเนี่ยก็น่าตกใจพอสมควรนะคะ